สนับสนุนโดยทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใดเพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ในเกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤตครับ
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
ถึงแม้ว่าชีวิตของเราจะไม่เป็นไปอย่างที่เราฝันเอาไว้นะครับ
แต่เราก็ยังมีโอกาสที่เราจะฝันต่อตราบเท่าที่เรายังมีลมหายใจ
ครอบครัวที่จะมากู้วิกฤตในวันนี้ครับคุณผู้ชมมาจากจังหวัดชายภูมิครับ
พ่อผู้ที่เคยฝันว่าจะนำพาครอบครัวนั้นให้มีแต่ความสุขความสบาย
แต่ต้องฝันสลายเพราะอุบัติเหตุที่คาดไม่ถึง
แต่เขาก็ยังคงยืนหยัดที่จะสู้เพราะเขายังมีลมหายใจ
ชมเรื่องราวชีวิตพร้อมกันเลยครับ
ผมมีเงินเก็บอยู่ก้อนหนึ่งก็มาเริ่มลงทุนปลูกมะละกอ
ก็เริ่มไปกู้เงินเข้ามา เพื่อที่จะมาดูแลสวน
พอมาทำแล้วมันมันไม่ได้อย่างที่เราคิด

เงินที่เก็บไว้มันก็หมด
จากกู้เงินเข้ามาหนึ่งแสนครับ
ปัจจุบันทั้งดอกทั้งต้น เป็นสองแสนกว่าครับ
ผมชื่อนายสายสน สงจตุรัสอายุ สี่สิบห้า ปี
ทำอาชีพรับจ้างทั่วไป
ไปรับจ้างบางทีก็ไม่พอกินนะครับแต่ก็พออยู่ได้
พี่สนเขาก็เป็นคนขยันทำงานหาเงินมาจุนเจือครอบครัวเสมอค่ะ
ครอบครัวของผมมีอยู่ทั้งหมดสี่คนครับ
มีผมมีแฟน แล้วก็มีลูกชายด้วยกันสองคน
คนโตอายุ สิบหก ปี ชื่อเล่นน้องแป๊บซี่ ส่วนคนเล็กชื่อเล่นน้องพัด
พ่อเป็นคนที่ขยันครับ
มีใครมาจ้างอะไรพ่อก็จะไปหมดครับ
ก็มีอยู่วันหนึ่งผมไปตัดย่า

ก็มีก้อนหินกระเด็นมาที่ตาผม
ทำให้ตาผมบอดข้างขวามาจนถึงปัจจุบัน
ในช่วงที่ตาบอดข้างหนึ่งก็ ก็เลยเข้ามารับจ้างเลี้ยงไก่
ช่วงที่มารับจ้างเลี้ยงไก่ก็พี่สายสนก็กลางคืนเขาก็ อยู่ดูพัดลมดูน้ำมันค่ะ
เขาทำงานดึกทุกคืนเขาเลยไม่มีเวลาพักผ่อนค่ะ
แล้วทีนี้วันนั้นเนี่ยในระหว่างที่ขับรถอยู่
กลับมาที่ฟาร์มไก่ก็เกิดหลับใน ก็ประสบอุบัติเหตุ
พอหลังจากโดนชนผมก็โดนเย็บหนึ่งร้อยกว่าเข็มครับ
หน้าแข้งเนี่ยมันก็หักตรงสะโพกเบ้าก็แตกแล้วก็ซี่โครง มันก็ร้าวสามสิบ
ตอนนั้นนอนอย่างเดียวครับทำงานไม่ได้ช่วยเหลืออะไรตัวเองไม่ได้
ทำอะไรก็ไม่ได้หาข้าวหาน้ำก็ไม่ได้
แฟนผมดูแลผมมาโดยตลอด
มันก็รู้สึกกับท้อแท้จนไม่อยากอยู่เป็นคนแล้วนะครับ
แฟนผมต้องทำงานแทนผมทุกอย่างครับ
ทำงานคนเดียวตอนนั้นก็รู้สึกเหนื่อยค่ะ
ถ้าไม่ทำเราก็ไม่ได้ไม่ได้เงิน
เคยคิดที่จะหนีเขาค่ะเคยอยากจะเห็นแก่ตัว

แต่ ทุกวันนี้ก็เหนื่อย ทำงาน
แต่ก็มีกำลังใจที่ลูกคนใหญ่เขาช่วย
ตั้งแต่พ่อประสบอุบัติเหตุทำงานไม่ได้

อยากจะแบ่งเบาภาระของครอบครัว
ผมก็เลยตัดสินใจออกจากโรงเรียนมาช่วยแม่ทำงาน

ทำไมเขาจะต้องมาทำงานในช่วงระยะเวลาที่อายุเท่า
ว่าสงสารแม่
ให้แม่ทำงานคนเดียว ผมผมไม่เรียนเขาว่าอย่างนี้
เรื่องการเรียนมันก็สำคัญแล้วนะครับ
แต่เรื่องครอบครัวสำคัญกว่าครับ
ตอนนี้ผมขอช่วยที่บ้านก่อนแล้วกันครับ
ผมเป็นห่วงเรื่องสุขภาพของแม่ครับ ทำงานหนักก็จะปวดหัว อยู่ในเราถ้าแบบทำ
เวลามันจะปวดนะมันจะปวดแบบตุ๊บตุ๊บตุ๊บตุ๊บเขา
เหมือนเหมือนเหมือนเหมือนมันจะวูบไปนะ
แต่วันไหนไม่ไหวลูกชายก็จะบอกว่า
แม่ไม่ต้องทำหรอกเดี๋ยวผมทำเอง
ก็นั่งพักได้พักนึงก็เห็นลูกแบก
ก็สงสารก็ช่วยลูกอีก

ผมจะดูดูแลพ่อกับแม่ครับ

ทุกวันนี้ผมก็พยายามทำทุกอย่าง
อันไหนที่พอช่วยได้ก็ทำครับ
ถ้าเปลี่ยนไปได้ก็อยากให้พ่อกับแม่ได้พัก
แล้วผมจะดูแลพ่อกับแม่
และน้องให้ดีที่สุด

ก็ห่วงการเรียนเขานี่แหละค่ะ

ก็อยากให้เขามีวุฒิติดตัวอะไรทำงาน
ก็จะได้ ไม่ลำบาก
ชีวิตที่ผ่านมาก็จะล้มเหลวมาโดยตลอด

เรื่องการศึกษาลูกก็อยากให้ลูกเรียนต่ออยู่ครับ
อยากให้ลูกคนโตไปเรียนนะครับ
อย่างน้อยก็อยากให้ได้วุฒิมหกก็ยังดีครับ
เพื่อที่เขาจะได้ช่วยเหลือตัวเองได้ในอนาคตของเขาครับ
ถ้ามีเงินสักก้อน ผมคิดว่าจะไปใช้หนี้

ธุรกิจของครอบครัวเล็ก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

บอกว่าเขาทำอะไรก็ไม่ได้เป็นภาระครอบครัว
เธอไปทำงานเหนื่อยมาก็ต้องมาคอยเอาข้าวให้พี่กิน
แล้วหนูเลยบอกว่า คนอื่นเขา เป็นมากกว่า เจ้าของเขายังสู้
ก็เลยว่าอย่างนี้ก็เลยสู้
สู้สู้เพื่อลูกเจ้าของไม่อยู่แล้วเขาก็ลูกจะอยู่ยังไง
ก็เลยว่างี้
ตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างยังมีรู้สึกยังไงบ้างฮะ
มันยังปวดอยู่ตรงนี้ครับเดินปวดสะโพกแล้วก็ตรงนี้ก็ ปวด
ใช้ไม้ค้ำไหมเวลาเดินตอนนี้หรือก็พยุง

ยังพอกระยกกระแยกไปได้นะครับ

อันนี้ยังมีรอย นี่เดี๋ยว
ทีนี้มันมาซ้ำตรงนี้อีกไงครับ มาซ้ำตาเก่าอีก

พี่ยังเห็นชัด

อันนี้ไม่เห็นแล้วครับ ครับไม่เห็นแล้ว ไม่เห็นแล้ว
คือตรงตาขาวนะมันจะมีรอยแบบเขียวฝังอยู่เลยนะฮะ

นี่คือรอยที่ที่โดนอยู่

ตรงตาดำของพี่สนเนี่ย
คือมันใสมันไม่มีอะไรอยู่ในนั้นแล้วอะ
ในใจยังคิดหวังไหมว่าจะกลับมามองเห็น

แต่มีเมียเมียผมบอกว่า
เดี๋ยวพอมันหายปวดแล้วทีนี้เดี๋ยว

เขาก็จะไปลอกออกที่มันขาวออกมา

แล้วทีนี้แต่มันไม่ใช่มันเป็นต้อหินแล้ว

ครับก็เมียคอย ให้กำลังใจเขาว่า ปลอบใจ
กัน ค่ะเดี๋ยวมันก็หาย
แต่ตอนนี้ล่ะฮะตอนนี้ก็คือบอดสนิท
บอดสนิทแล้วครับมันมองไม่ได้ละมองไม่เห็น
แล้วตอนนี้พี่ทำอะไรได้บ้างครับ
ซักเสื้อผ้าทำกับข้าว
แล้วก็ทำกับอาหารทำกับข้าวให้ลูกให้เมีย
ไปรับ ส่ง คนนี้ค่ะไปโรงเรียนค่ะซักผ้าให้เมีย

เมื่อก่อนเป็นผู้นำออกไปทำงานนอกบ้าน

ตอนนี้พี่พาออกแทนพี่สนดูแลงานบ้านแทน

เห็นบอกว่าต้องแบกอะไรนะอาหารไก่

ทำอะไรบ้างครับภารกิจในการเลี้ยงไก่อยู่ตอนนี้
ตื่นเช้าขึ้นมาก็เทอาหารค่ะ
แล้วทีนี้พอเทเสร็จก็แบกอาหารค่ะ

ก็ตอนนี้ยังไม่รู้หรอกค่ะว่าเป็นโรคอะไร
แต่ว่าเวลาทำงานหนักก็ปวดหัวค่ะ

มีค่ะ มีวูบแบบปวดหัวมากๆก็ ก็จะบอกลูกชายว่าแบตมันหน้ามืดแบบตุ๊บตุ๊บตุ๊บเวลาปวดหัวนะคะ ลูกชายก็เลยบอกว่าแม่ นั่งพักก่อน
ก่อนก็ได้เดี๋ยวผมแบกเอง พอเห็นลูกแบกก็ ช่วยก็ลุกขึ้นมาช่วยลูกอีกครับ เคยไปหาหมอบ้างไหมเนี่ยล่าสุดไปเจอหมอตอนไหนเนี่ยฮะ
ตั้งแต่ออกน้องพัฒน์ก็คือไม่ได้ไม่ได้ไปหาหมอเลยค่ะ

ปวดท้องน้อยก็ซื้อยามากิน อยากไปไกลเต้น

ต้องไปพี่อันตรายจริง
พี่พาครับรายได้ตอนนี้ที่มาจากพี่เนี่ย

แต่ทุกเดือนให้มันพอกินมันไม่พอกินหรอกค่ะ

ในช่วงระยะที่รอรอเงินเนี่ยต้องไปหาเซ็น หาเซ็นแล้วก็เบ
เขาก็ให้ทีละห้าร้อยทีละพันหนึ่ง

เด็กน้อยฮะเจ้าน้องแปปซี่

หนูทำไงลูกตัดสินใจว่า

เห็นแม่ทำงานเหนื่อยคนเดียวไม่ได้ครับ
สงสารครับ

วันนั้นหนูพูดอะไรกับแม่จำได้ไหมลูกวันที่ไปคุยกับแม่

แม่ผมขอออกจากโรงเรียนมาช่วยแม่ทำงานได้ไหมครับ

ก็เลยถามว่าจะออกเหรอ จะไม่เรียนต่อแล้วผมเห็นแม่ทำงานคนเดียว
มาช่วยแม่ ก็มันไม่
มีเงินส่งด้วยค่ะ คนเล็กนี่ไปโรงเรียนก็ยังบางวันก็มีบาง
ก็ไม่มี แล้วทุกวันนี้หนูทำอะไรบ้าง
ลูกหนูช่วยอะไรแม่กับพ่อบ้าง แบกอาหารเทอาหารครับ
แบกอาหารแล้วก็เทอาหาร เห็น ครับ
บอกว่าสองคนแม่ลูกนี้นะครับผลัดกัน
หลังแม่พักได้ประเดี๋ยวเดียวไอ้เจ้านี่ก็แบก

แม่นั่งพักหนึ่งเห็นลูกแบกไม่ไหวอีกสงสารลูก

ผมผมแบกคนเดียวก็ได้ก็เสร็จประมาณนี้
หนูเลยบอกว่าไม่เป็นไรแม่หาย
ไม่หายได้นิดนึงแล้วล่ะเราช่วยกันเดี๋ยวก็เสร็จ
แม่คนนี้ดีกับหนูยังไงครับ
อยากได้อะไรก็เอาให้ครับ
อยากซื้ออะไรก็ให้ตังค์ไปซื้อครับ
แสดงว่าแม่คนนี้รักหนูมากที่สุดในโลก
แล้วหนูและลูกรักแม่คนนี้แค่ไหน
รักมากครับที่สุดในโลก
มีอะไรอยากจะพูดกับแม่ที่แสนดีคนนี้ไหมครับ?

หลาย

ไม่ว่าจะเป็นเรียนการศึกษานอกโรงเรียนก็ได้

กลับไปรุ่นเดียวกันเลย

พ่อล่ะครับพ่อก็อาวุธปฐมเหมือนกัน

นั่งเรียนนั่งอะไรเนี่ยต้องคอยบอกตลอด

ถ้าได้เรียนหนูมีโอกาสได้เรียนนะลูก
อนาคตหนูฝันไหมว่าอยากเป็นอะไรลูก

จะได้รักษาคนป่วยเหมือนกับพ่อครับ
พัดแล้วลูกโตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ

ทำไมถึงอยากเป็นทหารครับ

อ๋อรักษาประเทศชาติ

รักครับ

วันนี้ที่มาเกมต่อชีวิตครอบครัวของเรามีวิกฤต
อะไรเป็นอันดับแรกที่ทำให้เราทุกข์จนกินไม่ได้นอนไม่หลับ

เป็นหนี้มากมายเลยเป็นหนี้

ตอนนี้นี่สองแสนกว่าครับ

คิดว่าจะเอาเงินทุนนี้ไปใช้ประโยชน์ส่วนไหนก่อนครับ
ว่าจะเอาไปใช้ดอกเขาก่อน
แล้วทีนี้ที่เหลือก็ว่าจะมาลงทุน ทำธุรกิจเล็กๆของครอบครัวครับ
ก็อยากจะทำไส้กรอกเล็กๆพาลูกพาเมียทำ
ผมจะออกขายกับเป๊ปซี่ครับ
ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ต่อลมหายใจให้กับพวกเราได้

คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าชีวิตของเราจะไม่เป็นไปตามฝันนะครับ
แต่ตราบใดที่เรายังลืมตาแล้วตื่นขึ้นมาได้ทุกเช้า
โอกาสในการฝันก็ยังไม่จบครับ
เรามาช่วยเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพี่สายสนจากชัยภูมิในวันนี้นะครับ
กับการตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ

ให้เขาได้สามารถลืมตาอ้าปากได้หรือไม่ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
คุณครูเคยสอนให้หนูนับเลขไหมครับ

ไม่ได้สอนแต่หนูนับเลขได้หนูก็เก่งนะสิ

หนึ่ง เออและอะไร สอง